ท่านผู้ชมรอฟังอาจารย์ปริญญากันอยู่เยอะเหลือเกิน
คือเรื่องของศาลฎีกาเนี่ยนะครับ

คุณ ชาญชัยอิสระเสนลักษณ์

เพราะว่าคุณชาญชัยเนี่ยสมัคร สอสอนะครับ

เขาเลยไปร้องต่อสารดีกาแผนกคดีเลือกตั้ง

เป็นสัดส่วนที่น้อยมากไม่มีอำนาจสั่งการใด

แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ครอบงำสื่อ
คดีนี้ก็เป็นบรรทัศน์นะครับเมื่อถือหุ้นเพียงแค่

ทีนี้กรณีของคุณพิธาเนี่ยนะครับ

แต่สัดส่วนเนี่ยเมื่อดูเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแค่ ศูนย์

ถ้าบรรทัศน์เดียวกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีอำนาจอะไรทีนี้
แต่กรกตบอกว่าของคุณพิธาเนี่ยมันเลยชั้นศาลดีกาไปแล้ว
ถ้าจะยื่นคือต้องไปสารลำนูนแล้วเพราะว่าประกาศรับรองผลเลือกตั้งแล้ว
คือผมเรียนว่างี้ฮะในเรื่องนี้ มันเป็น ปัญหาของเราด้วย
ที่เรามีสารเนี่ยในการพินาเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องของการรับสมัครการตัดสิทธิ์และคดีคดีเลือกตั้ง
จะอยู่ที่สารดีกาแต่การตัดสิทธิ์ นะครับ
สสเนี่ยให้พ้นตำแหน่งเนี่ยนะครับอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
มันก็เลยมีปัญหากันอยู่แต่ผมเรียนว่า
สารดีกาส่วนหนึ่งท่านก็มาอยู่ใน ศาลรัฐธรรมนูญ
คือผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้มันก็ต้องมีบรรทัดฐาน บรรทัดฐานของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า
มีสองประเด็นหนึ่งวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นเป็นสื่อมวลชนไหม
ถ้าไม่เป็นก็จบไม่ต้องดูต่อนะครับถ้าดูบรรทัดฐานที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ย
ไอทีวีเนี่ยไม่ประกอบกิจการมา สิบเจ็ด ปี รายได้ที่มีก็เป็นรายได้จาก ดอกเบี้ย
กับเงินลงทุนแล้วแถมติดลบอยู่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
เป็นหุ้นที่ติดลบทีนี้เรื่องการ สมมุติถ้าบอกว่าเป็นเป็นเป็นเป็นสื่อ ครับ
ก็ต้องไปดูเรื่องจำนวนหุ้นใช่ไหม

ถือหุ้นไทยรัฐทีวีอย่างนี้อันนี้ผิดแน่นอน

นี่พูดไปมันเป็นเรื่องของการว่ากันตามหลักการนะครับ
ไม่ได้ช่วยหรือไม่ช่วยว่ากันตามหลักการว่า
ความเป็นธรรมเมื่อไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการมาสิบเจ็ดปี
แล้วแถมหุ้นติดลบอยู่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ จะเอาบอกว่าถ้างั้นก็ไม่ได้เป็นสอสอนะครับ
แล้วก็เป็นว่าที่นายกไม่ได้ ตกลงแคนดิเดตที่คุณเรืองไกรบอกว่ามัน
มันพันมาถึงแม้ตั้งแต่เริ่มสมัครเป็นแคนดิเดตเลย
อีกนิดนึงนะครับมันก็มีประเด็นอีกนะ
คือกองมรดกเนี่ยเขายังไม่ได้แบ่ง ตามหลักกฎหมาย
ถ้ากองมรดกยังไม่แบ่งเนี่ยนะครับมันยังเป็นของรวมอยู่

แต่ว่าถ้าหากว่ากองมรดกยังไม่แบ่งเนี่ย
ถือหรือยังว่าเป็นเจ้าของหุ้นอันนั้น

ที่ที่ที่สารรัฐมนูลเนี่ยไม่เคยมีคำวินิจฉัยในเรื่องนี้

คนที่เสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของแต่ละภาคการเมืองตอนยื่น
สอสอบัญชีรายชื่อแล้วยื่นคันดิเดตนายกเนี่ย
เขาต้องเคลียร์หุ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่า
มาตราแปดสิบแปดของรัฐมนูลเนี่ยพูดถึงเรื่องของว่าที่นายก
คือจะเป็นนายกได้เนี่ยต้องเป็นว่าที่นายก

ปรากฏว่าที่มาตรา แปดสิบเก้า เขาก็วงเล็บ
ก็บอกว่าผู้รับการเสนอชื่อเนี่ยต้องมีคุณสมบัติ
และไม่มีลักษณะต้องห้ามที่เป็นรัฐมนตรีตามมาตรา
หกสิบ ก็มีตรงนี้อยู่ นะครับทีนี้ก็ประเด็นคือ
ประการที่สองเนี่ยในแง่ของการถือหุ้นโดยสัดส่วนแค่ ศูนย์จุด
แล้วแถมถือไม่ได้ไม่ได้โดยตรงนะเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยจะนับได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า คุณพิธาก็คือถ้าเกิดว่ากกตส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจริงเนี่ย ต้องฟัง

ประเด็นคือผมเชื่อว่ากรกตเนี่ย ถ้าหากว่าจะถ้าจะบอกว่าเป็นสสไม่ได้
ผมเชื่อว่ากรกตต้องส่งสารรัฐธรรมนูญ
แต่ถ้าหากกรกตบอกว่าถ้าพิเคราะห์ตามแนวทางมาตรฐานของศาลดีกา
คดีคุณชาญชัยถึงแค่สองร้อยหุ้นเนี่ยไม่นับว่ามีอิทธิพลครอบงำ
กรณีคุณพิธา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าบรรทัดฐานเดียวกันก็ไม่ต้องส่งก็ได้

อันนี้เราก็ไม่รู้ต้องดูกรกตแต่ผมไม่เชื่อว่ากกตจะสอย
ผมเชื่อว่ากกตจะประกาศนะครับ เพราะว่ามีคดีของคุณชาญชัยเป็นมาตรฐาน แล้วแล้วจะแล้วก็
เชื่อว่าถ้ากรกตจะไม่ให้เป็นสสในกรกตจะประกาศเป็น
หมายถึงว่าประกาศเป็นสอสอแล้วค่อยส่งสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อาจารย์สุดท้ายครับเวลาหมดจริง
คิดว่าไอ้ขวากน้ำต่างของคุณพิธาเนี่ยระหว่างเรื่องหุ้นสื่อ
กับเรื่องหาเสียงอีกหกสิบสี่เสียงให้โหวตเป็นนายกให้ถึงสามเจ็ดหกของรัฐสภาเนี่ย

ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะพอๆกันนะ

แล้วเผลอเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน
เพราะถ้าสวจำนวนหนึ่งเขาก็จะบอกว่าที่มายกมือให้เพราะเอ่อ
เกิดมันยังคารังคาซังเรื่องหุ้นสื่ออยู่ยังไม่วินิจฉัย

แต่เรื่องสำคัญคือในพักร่วมรัฐบาลเองเนี่ยที่เพื่อไทยกับก้าวไกล
ที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทน
ก็ผมคิดว่าก็อย่าไป อย่าไปเป็นเรื่องใหญ่นะครับ

ในสู่การที่เป็นรัฐบาลที่มาจากหีบบัตรเลือกตั้งของประชาชน
ทั้งนี้ไม่ว่าพักไหนนะครับถ้าได้อันดับหนึ่งแล้วรวมเสียงได้เกินครึ่ง
เขาก็มีสิทธิที่จะเป็นรัฐบาลนะครับที่ประชาชนเลือกมา
อันนี้ก็เป็นข้อที่เรียกว่าถ้ามีข้อไหนเนี่ยที่มันเป็นเรื่องไม่ไม่ได้ผิดอะ
ก็ควรจะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ควรจะไปไม่ควรจะไปสอยอะไรแบบนั้นนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรา
ปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ